เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับ
พนักงานของโรงแรมเนี่ย

สถานบันเทิงเขาบอกว่าเขาพานักท่องเที่ยว

พอไปถึงนักท่องเที่ยวให้เงินมาแล้วหาว่าเขา

สุดท้ายเนี่ยมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้น
แล้วฝั่งของพนักงานที่เป็นคนไทยเนี่ย

ใส่ชุดนอนสีกรมท่าเนี่ย
เป็นนักท่องเที่ยว
สาวชาวสิงคโปร์นะฮะ

กำลังยืนต่อล้อต่อเถียงกับ

ซึ่งเป็นฝั่งของคนเจ็บ

นี่แล้วจะมีคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จะเป็นผู้ชายนะครับทุกผู้ชมครับ ฝั่งของคนเจ็บนี่นี่ฮะคนเจ็บนะฮะ
บาดแผลแตกที่หน้าผากนะครับตรงระหว่างคิ้วนี่นะฮะ
ยาวสักสองเซนติเมตรนะครับ ก็ถูกนักท่องเที่ยวหญิงคนนั้นนะฮะ
นี่ฝากรอยแผลเอาไว้นะครับ เราจะได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนนึงที่เถียงกับ
นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์คนนี้อยู่เป็นเรื่องเงินทอนนะครับ
นั่นเป็นพนักงานหญิงเหมือนกันเป็นแฟนของหนุ่มที่มีเลือดออกที่หน้าผากนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องเงินทอนทอนเงินนี่แหละครับ แล้วก็มีกาดเนี่ยเข้ามากันเอาไว้นะฮะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปอืมท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับฝั่งของพนักงานคนไทยนะฮะผู้หญิงก็คือคุณเปรมประพัฒน์
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับฝั่งฝ่ายชายนี่ฮะมีผ้าปิดหน้าผากอยู่นี่ไปทำแผลมาเรียบร้อยแล้ว
ชื่อภูมิน ทั้งคู่ เป็นแฟน กันนะครับ แล้วก็เป็น พนักงานของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย เขายืนอยู่ฝั่งนู้น ระหว่างที่ยังไม่เกิดเรื่อง เขายืนอยู่ ฝั่งนู้น เขาก็ข้ามไปเจอเด็ก
นี่ก็พามาดูจุดเกิดเหตุนะตรงนี้นะฮะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
ยังมีหยดเลือดเนี่ยอยู่ที่พื้นเลย มีเศษกระดาษทิชชู่ที่เขามาเช็ดเลือดกันด้วยเมื่อคืนนี้
นี่เห็นไหมฮะตอนมาห้ามเลือดนะ เปรมประพัฒน์กับภูมินบอกว่าช่วงเกิดเหตุคือช่วงตีสามครึ่ง
ตอนนั้นทางร้านปิดแล้วนะก็กำลังเคลียร์งานกันอยู่เก็บข้าวเก็บของกันอยู่
เรมประพัฒน์ฝ่ายหญิงเนี่ยก็กำลังเคลียร์บัญชีเรื่องการขายลูกอมอยู่ที่ป้อมยาม
ใกล้กับจุดที่แฟนหนุ่มก็คือภูมินดูแลทางเข้าออกอยู่
ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคนในคลิปนะฮะ
ชุดนอนสีกรมท่าเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะ ใส่ชุดนอนมาเลยนะฮะ ตอนหลังเนี่ยมารู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ ค่ะ
มาบอกว่าให้ช่วยไปส่งโรงแรมให้หน่อยได้ไหม
เขาบอกเขาจำชื่อโรงแรมไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะบอกทางไปยังไงนะครับ
รู้แต่ว่าโรงแรมเนี่ยสีเหลือง
เดี๋ยวจะให้เงินค่าจ้างเนี่ยพาไปส่งเนี่ยห้าร้อยบาท
ทางเปรมประพัฒน์กับภูมินก็รับปาก

เขาบอกเขารู้จักว่าโรงแรมที่มีตึกสีเหลืองโรงแรมนั้นคือโรงแรมไหน
มันอยู่ไม่ไกลสถานบันเทิงที่เขาทำงานอยู่นะครับ
ระหว่างนั้นนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้ก็ยื่นแบงค์พันธุ์มาให้
แล้วมีพี่อีกคนนึงเป็นคนรับเงิน
เพื่อจะเอาไปส่งให้หัวหน้าเพื่อจะขอเงินทอนนะครับ
ต้องไปแลกเงินผู้หญิงคนนี้ก็เอะอะโวยวายขึ้นมาเลยฮะ
บอกเงินเขาอยู่ไหนทำไมเอาไปไหนอะไรยังไง
ถ้าจะทอนทำไมทอนช้าจังจนหัวหน้าของทั้งสองคนเนี่ยมาบอกว่า
โวยวายอย่างนี้จะไม่ไปส่งให้แล้วนะ
เอาเงินคืนไปเลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจ
ทางฝั่งของเปรมประพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
เธอบอกว่าฝั่งนั้นพอไม่พอใจเนี่ยเอื้อมมือมาจะมาตบเธอ
เครื่องมือถือใส่เธอ แต่ไม่โดน ค่ะ ฝั่งของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่พอใจนะฮะ
ก็เลยอ้อมมานะเก็บมือถือแล้วเครื่องใส่อีกทีนึง
แบบนี้เลยครับแตกนะฮะเย็บไปสองเข็ม
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยพูดอะไรออกมาสักอย่างเนี่ยค่ะเยอะ
หนูก็เลยบอกว่าพี่ถ้างั้นพี่ออกไปจากตรงนี้
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยตบหนูหนึ่งครั้ง
แต่หนูก็สวนเขานะหนูสวนเขาไปหนึ่งครั้ง
แล้วคราวนี้แฟนก็เลยเข้ามาห้าม
เขาปลาโทรศัพท์ใส่สองครั้งค่ะ
ครั้งแรกไม่โดนหนูหลบครั้งที่สองโดนแฟน

หลังจากนั้นเขาก็มีคนมาห้ามเนี่ยฮะ
แยกย้ายกันแล้วก็พาฝั่งนักท่องเที่ยวคนนี้ก็กลับโรงแรมไปนะครับ
อันนี้เป็นมุมของฝั่งของพนักงานสถานบันเทิงคนไทยที่ให้ข้อมูลนะฮะ
ส่วนของทางคดีเนี่ยนะครับ
ทางผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพเมืองเชียงรายนะครับ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบแล้วก็การเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาสอบปากคำขยายผลต่อไปนะครับ
แต่ฝั่งของคุณเปรมประพัฒน์กับคุณภูมินเขายืนยันว่า
เขาถูกร้องขอความช่วยเหลือก่อน

สุดท้ายเนี่ยก็ถูกเครื่องมือสือใส่หน้าผากนะฮะ